คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเหตุจากความเข้าใจผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
คือมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาก็นั่งอยู่ข้างทางนะฮะเพื่อจะจะเลี้ยงฉลองกันอยู่ข้างทางเนี่ยนะฮะ
คุยกันเสียงดังอยู่ข้างทางปรากฏว่าก็ขอสามช่าเขาต้องทำไง
แล้วก็รถใหญ่รถพ่วงก็จะปิ้น
แต่ทีนี้ฮะพอขอสามช่าไปตอนแรกรถใหญ่รถพ่วงก็ยังปิ้นอยู่นะ
แต่ทีนี้คนขับรถพ่วงย้อนกลับมายิงกลุ่มวัยรุ่นนี้
ทำไมต้องค่อยฟังคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรอูทองเข้าตรวจสอบเหตุคนร้าย
รัวปืนยิงใส่ชาวบ้านในหมู่บ้านสะดาวเดือด
ที่นี่เดือดจริงฮะตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โหพบกลุ่มวัยรุ่นสิบกว่าคนตกอกตกใจฮะ
โดยเล่าให้ฟังบอกว่าพวกผมเนี่ยเพิ่งกลับจากงานเลี้ยงในหมู่บ้าน
แล้วก็มาจอดรถกระบะอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานนะครับ
จู่คนขับรถคันหนึ่งซึ่งจำได้ว่าเป็นคนขับรถพ่วงผ่านไปเมื่อกี้
ยังบีบแต่ปิ้นเพราะว่าขอเลยนะขอสามชาติกันอยู่เลย
แต่สุดท้ายฮะทำไมขับรถกระบะย้อนกลับมาแล้วมายิงใส่กลุ่มพวกเขาก็ยังงงกันอยู่นะครับ
โดยจุดเกิดเหตุรถยนต์มิซูบิชิสีขาวมีรอยกระสุนยิงที่ประตูซ้ายทะลุท้ายรถ
แล้วก็มีรถยนต์ฮอนด้าสีแดงดำที่ประตูขวาหัวกระสุนตกอยู่ที่กระจกหน้ารถนะฮะ
ห่างไปสองร้อยเมตรพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่สิบห้าปลอก
เขาบอกโอ้โหโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ฟังเสียงหน่อยฮะว่าเขาเล่าให้ตำรวจฟังว่ายังไงกันครับ ผมก็อยู่นี่นะครับหมู่เก้า นี่ครับ ครับรถจอดนี้ครับ เอาสี่ประตูมาครับ ครับ เมื่อมา ถึงก็มาวนนี่ปุ๊บพอวนออกก็ยิงเลยครับ รถรถจอดอยู่เนี้ยใช่ไหมแล้วคนยิงมาเอารถอะไรมา ที่ประตูมา แล้วมาพูดพร่ำทำเพลงหรือว่าทะเลาะอะไรกันเหรอ เห็นเห็นปืนไหม มันก็มันมืดนะผมก็มองไม่ค่อยเห็นแหละแต่รู้ว่าเป็นปืนและยิงขนาดนั้น อืมแล้วตอนนั้นเรานั่งอะไรนั่งทำอะไร
กันอยู่ แต่ไม่โดนคนใช่ไหม มานั่งกินเหล้ากันอยู่เนี่ยครับ ครับ คุณผู้ชมฮะนี่เป็นการคาดการณ์คาดเดาคาดคะเนนะคุณนะ
เดากันว่าอย่างนี้ครับคือตอนที่รถบรรทุกพ่วงขับผ่านมาตรงเส้นนี้
กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งเล่นกันในหมู่บ้านหลังจากกลับมาจากงานเลี้ยงกลุ่มนี้แหละครับ
คือเขาส่งสัญญาณมือขอสามช่าซึ่งโชเฟอร์รถพ่วงก็ยังบีบแตรให้อยู่เลยนะ
แต่มันน่าจะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งคุยกันอยู่ประมาณสิบกว่าคนนี้
อาจจะส่งเสียงดังทำให้โชเฟอร์รถพ่วงเข้าใจผิด
นึกว่าถูกวัยรุ่นตะโกนด่า ทีนี้โชเฟอร์รถโชเฟอร์รถพ่วงอาจจะขับรถพ่วงกลับบ้านไป
ไม่นานขับรถอิซูซูดีแม็กซีประตูสีบอลเทามาวนดูตรงจุดนี้
จากนั้นขับออกไปรอบหนึ่งแล้วจอดรถให้คนที่นั่งด้านหลังเนี่ย
เปิดประตูมาแล้วกระหน่ำยิงกลุ่มวัยรุ่นไม่ยั้ง
หมดแม็กซ์แล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
มันเสียงดังกันอยู่แล้วแต่มันมีพี่บางคนนึง
จะเดินไปเยี่ยวฝั่งนู้น ที่ผ่านมาก็เลยข้อสามช้า
มันก็บีบให้ครับแต่ว่าแล้วมันก็ขี่ไปจอดนู้นแล้วมันก็จอด
ห้านาทีสิบนาทีอะ แล้วมันก็โทรมาหาพี่ชาย พักหนึ่ง
ผมห้าว่าพวกผมไปได้
คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นการคาดเดากันนะแต่การคาดเดาครั้งนี้มันมีความเป็นไปได้
เพราะว่าทีมข่าวของเราตรวจสอบภาพวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุนะฮะ
ช่วงเที่ยงคืนห้าสิบสี่นาทีเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พร้อมกับเสียงของผู้ชายคนหนึ่งพูดว่าไอ้มึงด่าอะไรกู
คุณผู้ชมดูคลิปวงจรปิดนี้นิดหนึ่ง

เนี่ยได้ยินไหมฮะปั้งแล้วก็ไอ้มึงด่าอะไรกู
จะเป็นเหตุการณ์นี้หรือเปล่าที่เมื่อกี้
คือขับผ่านไปแล้วก็คิดว่าวัยรุ่นเขาด่า

วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
พบว่าไม่เพียงรถยนต์ที่รับความเสียหายจากกระสุนปืนเนี่ยนะฮะ
แต่ว่ากระสุนยังยิงทะลุเข้าไปที่บ้านเรือของชาวบ้าน
คุณดูสิคุณป้าบอกโอ้โห
ทะลุ เข้ามาแบบ นี้เลยนะฮะและตรงนี้เป็นจุดห้องนอนเลยนะฮะโชคดีไม่โดนคนในบ้านนะครับ เป็น รูเลยอะ
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากการเข้าใจผิดแล้วฮะ

ก็จะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้เขาบอกเขาจำได้
แหมเมื่อกี้พี่ขับรถพ่วงผ่านไปพี่ยังปิ๊นให้เลย
แล้วมันเป็นคนในระแวกนี้ก็เลยจำหน้ากันได้
แต่สุดท้ายพี่ขับรถกระบะกลับมายิงพวกเขานะฮะ